ที่อ่างทองหน่อยเป็นเรื่องที่แบบว่าความเชื่อสู่บุคคลแล้วกัน
มีวิธีการอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาจากกองทรายร้าง
แต่มีอดีตดีเจชื่อดังคนหนึ่งผู้หญิงเข้าไปร่วมพิธีเขาบอกว่าเขาถูก
เจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิ่งร่าง ไปดูภาพเลยครับ
ดีใจ แม่

เป็นไหมล่ะ
นี่ฮะเข้าสิงร่างอยู่มาพันปี

คือเป็นการอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาจากบ่อทรายร้าง

ผู้หญิงคนนี้คือนางวันนางามจริงอายุห้าสิบห้าปี

จู่เขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิ่งร่างของเธอ
ชาวบ้านก็ฮือฮาแตกตื่นที่
แล้วที่สำคัญก็พยายามจะส่องหาเลขนะ

เออเขาบอกว่าฉันเนี่ยนะชื่อเจ้าแม่ทรายทอง
ดูมือดูมือเลขอะไร อ่า อะไรอะ

เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะชื่อเจ้าแม่ทรายทอง

แล้วก็ชูเลขนิ้วอย่างนี้สองสองที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นสู้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีอีกสองเลขที่เขาชูนะ
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นตามไปแหละแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
เขาบอกว่าฉันขอชุดสีแดงหน่อยฉันอยากใส่อยากใส่ชุดไทยสีแดง
ชาวบ้านรับปากเอาเดี๋ยวจะหาชุดไทยสีแดงมาถวายให้
ชูนิ้วเนี่ยผมขออนุญาตพูดตามตามภาพที่เขาให้ข้อมูลมานะ

มีเลขสองแล้วมีจังหวะหนึ่งเขาชูแบบสี่นิ้ว
อ๋อเหมือนจังหวะรำรำหน่อยแล้วก็เป็นแบบเหมือนเอานิ้วโป้งหุบเข้าไปใช่ไหม
ภาพหนึ่งจะเป็นข้างซ้ายเนี่ยสี่นิ้วข้างขวาแบร์มือเลยก็เป็นสี่นิ้วกับห้านิ้วอะไรแบบนี้
มือคนเรามันก็มีแค่นี้แหละนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย

ส่วนสาเหตุที่ต้องอันเชิญขึ้นมาเนี่ยทางด้านของชาวบ้านเขาก็บอกว่าตัวเองฝัน
ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงสองพี่น้องอยู่ในต้นตะเคียนจมน้ำอยู่ในบ่อทรายร้าง
อันนี้มานานพันปีแล้วอยากจะให้ช่วยขึ้นมาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้โชคละกันนะ
ขอไปอยู่รวมกันกับแม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมรุมแล้วกัน
ก็เลยไปเล่าให้กรรมการวัดฟังแล้วทุกคนก็เลยไปช่วยกันหาต้นตะเคียนตามที่ในฝันคือในบ่อทราย
สุดท้ายไปเจอจริงคุณผู้ชมก็เลยติดต่อเจ้าของบ่อทรายเพื่อขออัญเชิญขึ้นมาให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา
ตะเคียนนี้นะฮะขนาดนี้ประมาณสามคนโอบได้ยาวสักประมาณสักยี่สิบเมตร
ชาวบ้านก็ร่ำลือกันว่าเป็นแม่เจ้าแม่ตะเคียนทรายเงินกับทรายทองมาโปรด เพื่อมอบโชคให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับอะย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ